ที่สพเมืองสุราชธานีเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะครับเพราะว่าเขาใช้วิธีการเยี่ยม
ผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมขังของสพเมืองสุราธานี
โอ้โหมากันแล้วก็ไม่รู้ใครเป็นใครคือปกติก็มีวิธีการในการป้องกันอยู่แล้วนะครับ
ที่นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการลดความเสี่ยงด้วยหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
แต่ล่าสุดตอนนี้ใช้วีดีโอคอลให้ญาติคุยกับผู้ต้องหานะครับ
แล้วสิบเวรก็จะเรียกผู้ต้องหามาที่จุดเยี่ยมหน้าคอมพิวเตอร์ที่เตรียมเอาไว้
ตรงนี้นะครับแล้วญาติจะได้คุยด้วยนะครับแทนการมาเยี่ยมที่โรงพัก
เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
นี่ฮะ เผื่อบางทีมีอะไรต้องคุยกัน จะได้ไม่ต้องมาเยี่ยมตรงนี้นะครับ
หรือว่าหากญาติของผู้ต้องหาจะนำอาหาร นำโอเลี้ยงนำข้าวอะไรมาให้
จะมาส่งเองก็ได้แต่ว่าตำรวจเขาจะเอาเข้าไปให้
หรือถ้าไม่สะดวกจะมาทางโรงพักเขาบอกว่าไม่ต้องกลัว
เพราะว่ามีข้าวเลี้ยงสามมื้ออยู่แล้วทั้งข้าวทั้งน้ำ
ก็เลยนำมาให้ดูกันเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาก็ใช้วิธีการต่าง
ในการป้องกันแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด๑๙
เก้า ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่นะครับ
เพราะว่าอย่างรัฐบาลเองตอนนี้ก็เน้นย้ำ
เรื่องของช่วงสงกรานเนี่ยที่ประกาศเลื่อนไปอยู่แล้ว
เป็นวันทำงานอยู่แล้วแต่เกรงว่าท่านจะออกไปจับกลุ่มเล่นน้ำกัน

ใช่มันอยู่ใกล้ชิดกันไง
เราไม่ติดทุกคนหรอกแต่เราไม่รู้ว่าใครติดหรือไม่ติด
ใครไปรับเชื้อจากตรงไหนแล้วไปแพร่กระจายคนอื่นบ้าง

ก็ต้องมาตรการทุกอย่างมันต้องเคร่งครัดจริง